คุณผู้ชมฮะเนื่องด้วยฝนตกลมแรง
ทำให้รถคันหนึ่งเป็นรถห้องเย็นคุณ
เขาก็บรรทุกของน้ำหนักมาเป็นร้อยกิโลนะ
เขาบอกว่าตกลงไปข้างทางแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เขาบอกลมแรงจนพัดรถของเขารถของเขาต้านไม่อยู่
จนรถตกลงไปในคูน้ำแบบนี้แหละครับ
คือฝนมันเพิ่งหยุดตกนะคุณ
แล้วเขาก็ยืนยันคนขับรถยืนยันบอกไม่ได้ขับเร็วเลย
แต่พอลมมันมากระโชกแบบนี้เขาเอาไม่อยู่

ใช่ฮะแต่ก็อย่างว่านะตัวห้องเย็นนะคุณมันต้านลมไงคุณ
พอลมพัดมาทีเนี่ยแรงต้านมันก็ทำให้มันโดนพัดปิวไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายชนแดนทรัพย์พุษาหมู่๑

หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบ
เป็นรถห้องเย็นของร้านเจ๊พึ่งหมูสดแอนถุงทองห้องเย็น
ซึ่งเขาบรรทุกไก่สดแช่แข็งมาในรถร้อยกิโลกรัม
ได้รับความเสียหายก็ตกลงไปริมทางนะครับ
เกือบจะจมน้ำจมท่านะฮะโดยเฉพาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ย
ก็จมลงไปเกือบครึ่งคันแล้วนะครับ
คนขับก็คือนายเกริกฤทธิพิกุณฑองอายุ ยี่สิบสาม ปี
เขาบอกเขาขับรถมาคนเดียวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคุณ
บริเวณสันจมูกและเล่าให้ฟังว่าเดินทางออกจากอำเภอหนองไผ่
มาส่งของมาส่งไก่ที่อำเภอชนแดน
เมื่อวานนี้ที่ขับรถสภาพอากาศคือมืดครึ้ม

ก่อนเกิดอุบัติเหตุคือฝนมันหยุดไปแล้ว
ผิวถนนก็ยังเปียกยังลื่นอยู่บ้าง
แต่ระหว่างที่ขับผ่านมาในเส้นทางนี้
ใช้ความเร็วประมาณแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ลมพัดปะทะตัวรถอย่างแรงเสียการทรงตัว
เขาบอกลมล้วนเลยนะคุณนะ
แม้พยายามประคองรถไม่ให้ลมมันตีได้ฮะ
แต่มันไม่สามารถประคองได้
ทำให้รถเสียหลักลงไปข้างทางแบบนี้

น้ำมันท่วมไม่สูงและเขาออกมาจากรถได้ทัน
ถ้าจมน้ำจมท่าลงไปก็คงตายแล้วฮะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ขับรถช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
คุณเคยขับรถบนทางด่วนหรือว่าบนโทเวย์

ขนาดรถเก่งยังเหมือนจะสายปลิวเลย